มาดูเหตุฮะชายวัยหกสิบเจ็ดปีออกเรือประมงไปหาปลา
แล้วก็กลับขึ้นฝั่งทีนี้พอขึ้นฝั่งได้
ก็อยากสบายใจนั่งโก๊งเล่ากับเพื่อน
แต่ปรากฏในขณะที่กงเล่าอยู่เพื่อนพูดเป่าหู
บอกว่าพี่รู้ไหมเมียพี่แอบไปหาแฟนเก่า
แล้วก็แอบไปมีกิ๊กทีนี้ชายคนนี้สิครับ
โมโหเดือดจัดไม่พูดไม่จาวิ่งกลับบ้าน
คว้ามีดทำครัวกระซวกเมียจนเสียชีวิตคุณ

แอบไปหาแฟนเก่าหรือเปล่าหรือว่ามีกิ๊กหรือเปล่า
มีผู้ถูกใช้ถูกอาวุธมีดแทงจนเสียชีวิต

ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
ตำรวจสพสัตหีบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลที่สว่าง
โรจนธรรมสถานสัตหีบเข้าตรวจสอบ
ท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบศพของนางสมควร
เลือดขุนทศอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุแล้วครับ
สภาพศพนอนหงายหน้าท้องซ้าย
ถูกอาวุธมีดแทงจนไส้ทะลักนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
ก็คือนายเล็กสังกระสุก

ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ตัวของนายเล็กเองยังอยู่ในอาการเมาสุรา
เบื้องต้นนายเล็กได้นำเจ้าหน้าที่ไปยังหลังบ้าน
ชี้จุดที่ทิ้งมีดทำครัวปลายแหลมยาวหนึ่งฟุต
ซึ่งเขาใช้ในการก่อเหตุกระซวกเมียจนตายนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากการสอบปากคำนายเล็กผู้ก่อเหตุ

บอกว่าผมเป็นคนลงมือฆ่าแฟนสาวจริงฆ่าเมียจริง
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่คบหากันมา
ก็ดูแลด้วยความรักความห่วงใย
และทีนี้ด้วยอาชีพประมงก็ออกทะเลหาปลา

ก่อนเกิดเหตุนะครับเขาเพิ่งขึ้นฝั่ง

ก็อยากจะดื่มเหล้าให้มันสบายใจซะหน่อย

และทีนี้ฮะในวงเล่าเนี่ยเพื่อนมันเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมียของผมเนี่ยแอบไปหาแฟนเก่า
และแอบมีกิ๊ก ผมแค่ได้ยินดังนั้น
ผมโมโหผมเดือดจัดโกรธแค้นแล้วด้วยความหึงหวงเลยฮะ
ก็เลยกลับมาที่ห้องเช่าคว้ามีดทำครัว
แทงภรรยาไปหนึ่งแผลจนล้มลงนอนแน่นิ่ง
กระทั่งเพื่อนบ้านมาพบเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ถึงรู้ว่าตัวของฝ่ายหญิงที่ถูกแทงเนี่ย

ตอนนี้ผมยอมฮะผมยอมชดใช้กรรมในคุก
แต่ผมไม่อาจจะทนเห็นคนรัก
ปันหัวใจให้กับชายคนอื่นได้

บอกเข้าไป

ไปเลยสีนานมาสีเม

แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เพื่อนพูดอะไรมาเชื่อหมดนะฮะ